แล้วดูสภาพสิเนี่ยค่ะ
ไก่เหล่านี้มันตายเพราะว่ามันโดนน้ำท่วม
นี่ใช่ไหมเขาเรียกว่าตายเป็นเบื่อภาพเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ มันไม่ แล้วไม่รู้จะขนหนียังไงนะไก่เยอะ
ทันหรอกค่ะแสนสี่หมื่นกว่าตัวคิดดูแล้วกัน
ฟาร์มไก่ของนายบุญสืบแก้วกล้าค่ะ
กำนันตำบลกระแสบนที่อำเภอแกลงจังหวัดระยอง
น้ำท่วมสูงเป็นเมตรนะได้รับความเสียหาย
ไก่เนี่ยเขาเลี้ยงเอาไว้หกโรงเรือนประมาณหนึ่งแสนสี่หมื่นกว่าตัว
ตายหมดนะคะเพราะว่าน้ำท่วมเร็วน้ำท่วมแรง
ย้ายไก่ไม่ทันหรอกแล้วก็ความเสียหายเนี่ยมูลค่าเป็นสิบล้านนะคะ
ซากไก่ที่ตายแล้วทำยังไงมีคนมาขอซื้อนะเนี่ยพวกซากแบบนี้
เอาไปทำอะไร เขาเอาไปทำอาหารปลา
คือคนเลี้ยงปลาดุกเขาก็มาซื้อพวกซากไก่แบบนี้
แล้วก็ตอนที่กู้ภัยนะกำลังลงพื้นที่ไปช่วยเหลือเรื่องน้ำท่วม
ในพื้นที่หมู่เก้าที่ตำบลกระแสบนเนี่ยไปเจอนี่นี่พี่เบิร์ดดอมดู
โอ้โหไก่ยังพยายามลอยหนีน้ำเหรอ
ใช่ค่ะมันจะพยายามไหว้หนีน้ำนี่เป็นไก่ชนนะ
เขาไปเจอสองตัวลอยมาแบบนี้ต้องอุ้มมันแล้วก็จับไปส่งคืนเจ้าของ
นี่ถ้าพี่กู้ภัยไม่ไปช่วยตาย ตายแน่นอน ตายค่ะ พี่เบิร์ตสองตัวที่ช่วยได้
แล้วถามว่าอ้าวเจ้าของเขาเลี้ยงไว้กี่ตัวเลี้ยงไว้สิบห้า เจอสอง โอ้โห
แล้วที่เหลืออีก อีกสามน่ะคงไปแล้วอะค่ะ เอออีกสิบสามมาลอยไปตามน้ำแล้วอะนะ อีกสิบสามอะเนาะ
ทีนี้มาดูต่อกันหน่อยค่ะโรงพยาบาลแกลงตรงบ้านพักพยาบาลสองชั้นเนี่ยดูสิคะน้ำเนี่ยมันเอ่อล้น
ท่วมชั้นล่าง น้ำสูงสักประมาณห้าสิบเซนนะคะ เจ้าหน้าที่กู้ภัยพุทธศาสตร์สงเคราะห์เนี่ยก็ต้องเร่งขนของขึ้นที่สูง ครับ ครับ
เพราะว่าในพื้นที่ดูสิน้ำเข้ามาเรื่อย
เข้าไปในบ้านนี่ต้องยกอะไรเครื่องซักผ้า หนีน้ำอะนะคะครับ
แล้วก็ดูท่าทางว่ายังไม่มีท่าทีว่าน้ำจะลดลงฝนก็ยังตกมาอย่างต่อเนื่องด้วย
ส่วนถนนบายพาสสี่แยกโพทอง หน้าโรงพยาบาลแกลงเนี่ยนะคะครับ
ก็มีน้ำท่วมมวลน้ำก็หลากเข้ามาถึงตัวอำเภอแกลงเลย
เจ้าหน้าที่ก็ต้องอำนวยความสะดวกกับคนที่ผ่านเส้นทางนี้
คุณเห็นไหมเรือมาเตรียมรอพร้อมอยู่แล้ว
ครับส่วนคลิปต่อไปนี้ชาวบ้านเขาถ่ายไว้ได้นะ
เป็นกระแสน้ำไหลเชี่ยวทำให้รถมินิบัส

นั่นไงค่ะ

ให้ไปต่อก็ไม่ถึง ไปไม่ถึงแน่นอน
จอดดับอยู่กลางทางนะครับมีผู้โดยสารติดอยู่นะสิบเจ็ดคน
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์พยายามฝากกระแสน้ำไปช่วยนะครับ
แต่ก็ต้านแรงน้ำไม่ไหวทำยังไงล่ะ

แบ็คโฮต้องมาลุยไปอืดอืดอืด
แล้วไปยังไงอะก็ปีนจากแขนมันมา

ปีนจากไอ้แขนตักมันมานะครับมาขึ้นหลังคา
แล้วรถแบ็คโฮก็ช่วยออกมาได้อย่างปลอดภัย
คนที่อยู่ในรถมินิบัสออกมาได้ ค่ะ โอ้โหนาทีชีวิต ชาวบ้านเล่าบอกว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้ามาช่วยไม่ได้เพราะน้ำท่วม
ช่วยเหลือกันเองแบบนี้แหละครับโอ้โหดีขอบพระคุณมากฮะ

ที่ไปช่วยสิบเจ็ดชีวิตบนมินิบัสคันนั้นครับ

ทีนี้ทางด้านเจ้าหน้าที่แขวงการทางระยองเนี่ยนะคะ
เขาต้องออกไปสำรวจนี่คุณผู้ชมดูสภาพสิ

ถนนที่โดนน้ำท่วมทุกสายเลย
หลังจากที่น้ำลดแล้วเจอสภาพแบบนี้เลยค่ะ

อันนี้ตรงสุขุมวิทย์ช่วงตลาดกระเฉด

จุดนี้นะดอมน้ำหนักมากท่วมหนักมากค่ะ

เนี่ยแล้วพอน้ำลดลงแล้วเนี่ยนะ

ถนนมันเป็นแบบนี้ ใช่ แตกเป็นข้าวเกลียบเลยอะ

เพราะอะไรรู้ไหมคือผิวถนนเนี่ย
มันโดนน้ำแบบกัดซ้อใช่ไหมเป็นกิโลเลย

ขยะเศษไม้ถูกน้ำพัดมา
แล้วก็ต้องทำความสะอาดเร่งซ่อมแซมผิวจราจรนะคะ

ใครที่ขับรถขับราก็ต้องใช้เส้นทางด้วยความระมัดระวัง
เพราะว่านี่ก็เป็นหนึ่งในอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเหมือนกัน
มีอุบัติเหตุหลายจุด
คันสีน้ำเงินทางซ้ายนี่น่าจะไปเสียหลักมาหรือเปล่า

แล้วก็ถนนสายอื่นที่ได้รับผลกระทบมันก็ชำรุดเสียหาย

ซ่อมแซมเพื่อให้กลับมาใช้งานได้โดยเร็วเลยนะคะ

น้ำป่าเนี่ยน่ากลัวอย่างที่เราบอกว่าเวลามันมาเนี่ยมันมาเร็วมาแรงแรงขนาดไหน

คนหนี

มันเสียงมันดังมาพักนึงแล้วเมื่อกี้ตั้งตั้งนานแล้วอะ
คนถ่ายก็ถ่ายไปลุ้นไปคุณผู้ชมฮะสายไฟที่พาดอยู่มันก็ล่วงลงมาด้วยนะเดี๋ยวสักพัก
แล้วเมื่อสักครู่เขาจะพูดว่าบ้านไอ้เล็กอะบ้านไอ้เล็ก
เจ้าของคลิปบอกว่าก่อนหน้านี้มันตกมานานละ สามสี่ ชั่วโมง จากนั้นไม่นานเขาได้ยินเสียงดังในป่าเลยนะตอนแรกเขาก็ไม่คิดว่าเป็นน้ำครับ
กระทั่งเห็นด้วยตาตนเองน้ำป่าไหลทะลักเข้ามาเกือบถึงตัวบ้านแล้ว หลังจากน้ำลดเนี่ยไปเห็นว่ารถของชาวบ้านครับ
โดนน้ำซัดหายไปหลายคันนะพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง
บางคันจมโครนอันนี้ยังเอาขึ้นมาได้

บางคันหายไปเลยนะ หายไปทั้งคันเลยครับ
เพราะดีคนในหมู่บ้านปลอดภัยทุกคนนี่เขาให้ข้อมูลมา
ทีนี้ครับบ้านของคนชื่อเล็กที่คนในคลิปเขาพูดนะ
ชาวเน็ตก็เป็นห่วงบอกว่าเฮ้ยบ้านคุณเล็กนี่เป็นยังไง
เจ้าตัวมาตอบเองเลยครับ มาตอบในคอมเมนต์เองเลย ค่ะ
บอกว่าครอบครัวหนูปลอดภัยดีค่ะ
นี่น้ำมันไหลผ่านข้างบ้านเขาไปเลยเห็นไหมเนี่ยทางน้ำป่าเนี่ย
อย่างที่บอกไปครับเจ้าของบ้านบอกปลอดภัยดีค่ะ
ครอบครัวปลอดภัยดีแต่ โดนน้ำป่าอีกข้าง แต่อะไรคะ

แล้วบ้านบ้านคุณเล็กเนี่ยเขาอยู่ตรงกลาง
โอ้โหขนาบเลยเหรอ ขนาบเลย หลายคนส่งกำลังใจผ่านโซเชียล
ขอให้บ้านคุณเล็กและบ้านอื่นนะที่อยู่บริเวณนี้

ไปดูในตัวอำเภอแกลงจังหวัดระยองหน่อย
กล้องวงจรปิดนี่ครับบันทึกภาพน้ำมันเริ่มเอ่อมาแล้ว
ท่วมถนนแบบนี้ฮะตั้งแต่ช่วงเที่ยง
ช่วงเที่ยงวันพุธที่ผ่านมาเจ็ดกันยายน

แล้วได้เห็นแบบนี้คือถังเหรอถังใหญ่ๆมัน ลอย มาอย่างเงี้ย เออถังขยะถังขยะ

น้ำก็ไหลมาเรื่อยแบบนี้
จนกระทั่งเช้าวันพฤหัสบดีแปดกันยายน

นี่นี่ถนนเดียวกับเมื่อกี้ที่ที่ทำภาพเร็วใช่ไหมน่ะ

ละสภาพเลยใช้สัญจรไม่ได้เลย
ชาวบ้านบอกบางคนตื่นเช้ามาตกใจกำลังจะขับรถออกจากบ้าน
นี่เราเปรียบเทียบให้ดู นะครับ เออ
ไอ้ทางขวาเนี่ยมันค่อยๆท่วมจากเจ็ด เจ็ดกันยานะ
ซ้ายเนี่ยแปดกันยาตื่นเช้ามาชาวบ้านตกใจ
ไม่เคยเจอน้ำท่วมหนักขนาดนี้มาก่อนครับ
ชายหาดแม่รำพึงครับหน้าหมู่บ้านชื่อว่าหมู่บ้านสบายสบายอำเภอเมืองระยอง
นี่เขาไปรอเลยรอแถวชายหาดเลยฮะ
อุปกรณ์จับปลามาครบเลยนะ ฮะ
เดี๋ยวเอาแหไปเวียงใน ริมทะเลด้วยนะ ในทะเลเออ
มันใช่เหรอ แหมาอวนมีรอบก็มีแม้กระทั่งตะแกรงฝาพัดลม

ใช่นี่ฮะจับมาได้แล้ว

ปลานินปลาช่อนแล้วก็ปลาดุกฮะ
ครับโอ้เอาไปประกอบอาหารก็ได้เลย

พวกบ่อปลาที่ชาวบ้านเลี้ยงไว้ในพื้นที่
หมู่เจ็ดหมู่แปดหมู่เก้าแตกฮะ โอ้
พอแตกปุ๊บปลาที่เลี้ยงไว้ไหลมาเลย
โอ้โหพอปลาน้ำจืดมาเจอกับน้ำเค็มทะเล
ปลามันก็อ่อนแรงทีนี้จับง่ายเลยฮะ
ชาวบ้านบอกไอ้ปลาพวกนี้